คู่นี้ก็สนิทกันสนิทกันนะคะสำหรับเต้ยจรินพรกับอเล็กธีรเดชนั่นเอง
วันก่อนเนี่ยเขาไปเปิดตัวละครตัวใหม่มาไปเจอหนุ่มอเล็ก
ค่ะโอ๊ยเสื้อเนี่ยจะแหวกไปถึงไหนกระดุมมันขาดหรือยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ

เอาพี่แจ๊กกะรีนสาวสวยของบันเทิงไทยรัฐของเรานี่นะคะ
กรี๊ดคอแทบแตกคุณค่ะไม่เป็นการทำงานกันเลยนะ
เดี๋ยวไปถามอเล็กรวมไปถึงวันวาเลนไทยเนี่ยนะคะ
เพราะว่าวันเกิดที่ผ่านมาก็ทำเค้กให้ด้วย
วันนี้ล่ะจะเป็นยังไงไปฟังเลยจ้า

แล้วก็สั่งดอกไม้ไว้
แล้วก็ไปกินข้าวครับผม
ซัมเมอร์นี้จะได้เห็นเซ็กซี่ไหมคะ?

หน่อย สั่งเค้กอีกแล้ววันเกิดก็เพิ่งเค้ก

เออนะคะโอ้ยคนเนี่ยนะมีความรักก็กินอะไรก็อร่อยไปหมดเลยนะคะ

คิดว่าจะได้ดูอะไรแซ่บตอนซัมเมอร์
เออนะคะแผงอกเขาขาวนะจ๊ะ